แรกมีแต่เรื่องร้อนๆทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมวันนี้บอกเลยว่าคิดจะเม้นคิดถึงแมทคำนี้ยังใช้ได้จริงๆเพราะเธอบอกแล้วว่าเธอเอาจริงนะคะจัดการแน่นอนกับนักเลงเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายที่ชอบคอมเมนต์ด่าคนอื่นค่ะสำหรับนางเอกสาวแมทภีรนีนะคะที่มีการยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายจากเกรียนคีย์บอร์ดรายละ

ถอนฟ้องหน่อย ถึงขั้นว่าอะไรรู้ไหมคุณ จะให้กราบเท้าก็ยอม โอ้โหคือตอนด่าเขานี่อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่พอคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลบอกเขาว่าจะกราบเท้าให้ แต่พอทนายความถามว่าจะชดใช้ความเสียหายนี้ยังไงไม่ได้รับคำตอบค่ะทางทนายนิด้าเขาบอกแบบนั้นนอกจากจะมานั่งบีบน้ำตาอืม ค่ะ โอ้โ ฮจ้ะ อืม ทำไมปล่อยให้อินเทอร์เน็ตพาชีวิตพวกคุณมาอยู่จุดนี้ได้ไม่เข้าใจ
สำหรับใครที่ด่าภาพิงคนอื่นนู้นนี่นั้นแล้วก็ทร้องได้จะได้ตำแหน่งมิสศนทางชิตอีกก็ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษร่ายยาวเลยขอโทษคุณแมทฟาดทางเฟซบุ๊คส่วนตัวพร้อมกับแชร์มาที่เฟซบุ๊คส่วนตัวของทนายนิด้าด้วยซึ่งบนทางไทยรัฐค่ะก็โทรสอบถามทนายนิด้าเจ้าตัวบอกว่าจากการท
มีการพูดคุยกับคู่กรณีของคุณแมทไปแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา จากการที่ศาลนัดมาไกล่เกลี่ย แล้วศาลเองก็จะมีการนัดไต่สวนมูลฟ้องอีกครั้งนะคะทั้ง สิบ คดีเลย
ในวันที่สิบสี่มิถุนายนค่ะ

ตอนนี้เนี่ยทางแมทเองก็ยืนยันว่า
จะขอดำเนินคดีกับคู่กรณี

กลับเท้าไม่ต้องนะเขาจะดำเนินคดีค่ะ

ถึงวันนั้นนะแมทเองจะใจอ่อนหรือเปล่า
แต่วันนั้นก็อาจจะมีฟ้องเพิ่มเติม

ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป

หายใจเข้าไม่ทันสะดวกเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าเพิ่งผ่านเรื่องราวดราม่า

จันขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงว่า

คนอื่นด้วยถ้อยคำแรงๆไม่ว่าจะเป็นโซเชียลหรือซึ่งหน้าเพราะเดี๋ยวนี้กฎหมายก็สามารถลงโทษคุณได้แน่นอนนะคะ อืมค่ะก็ดูเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะจ๊ะ